พาคุณผู้ชมไปที่วัดบางคลานที่จังหวัดพิจิตรนะคะโอ้โห
วัยยาวัชกรวัดโดนรุมกระทืบค่ะ กาดของวัดคือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวัด ครับ
ก็โดนรุมกระทืบค่ะเขาบอกว่าปมปัญหาเนี่ยมันเป็นปมปัญหาระหว่างเจ้าหน้าที่วัด
เจ้าอาวาสวัดรูปปัจจุบันกับชาวบ้านในพื้นที่ ครับ
แล้วมีปัญหากันมาเนี่ยสองสามปีแล้วนะคะไม่ได้เพิ่งมามีด้วย
คุณผู้ชมลองไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อน
นี่ค่ะคือ นัวไปหมดเลยมีตำรวจพยายามเข้ามาห้ามด้วยนะคะ
ตรงนี้คือประตูทางเข้าวัดหิรัญญารามหรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกติดปากกันว่าวัดบางคลานหลวงพ่อเงินอยู่ในอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ
คนที่โดนรุมกระทืบอยู่เมื่อกี้นี้ที่เราทำลูกศรเหลือง
ชื่อนายอำนาจนะคะเป็นวัยยาวัจกรวัดบางคลาน ถูกรุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน กล้องวงจรปิดยังจับภาพกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ สี่ถึงห้า คน
เข้าไปในสำนักงานของเจ้าอาวาสแล้วก็ลากตัวเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวัด ออกไปด้านนอก
ไปที่ข้างสำนักงานเจ้าอาวาสเหมือนจะสอบถามอะไรบางอย่างแล้วก็กระทืบเขาอีกเนี่ยเห็นไหมลากออกมาแบบนี้เลยอะ นี่ค่ะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เหมือนกันแปดโมงเช้านะคะ แล้วยังมีการถ่ายคลิปชายชุดดำที่ร่วมก่อเหตุ
ก็คือแก๊งเนี้ยแหละ เขาไปประท้วงในวัดด้วย และเป็นภาพเหมือนเขาก็ยังพยายามดึงกล้องวงจรปิดให้มันตกลงอะ
เพื่อจะได้ไม่มีการบันทึกภาพเกิดขึ้นน่ะนะคะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่วัดบางคลานนะคะ
ก็เห็นชาวบ้านจำนวนมากเนี่ยเขามารวมตัวกันอยู่ที่สาราวัด ก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
เพราะมีการแต่งตั้งไม่เป็นธรรม บีบบังคับให้พระลูกวัดบางคลานไปจำพรรษาที่อื่น
แถมยังมีพิรุธเรื่องการเบิกเงินของวัดตั้งหนึ่งร้อยล้านบาท

จัดสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อเงินร่วมกับกลุ่มในทุนปีละสี่ครั้ง
แบบไม่มีการชี้แจงรายได้
ล่าสุดนี่หนักเลยใช้เงิน
จัดซื้อที่ดินหลังวัดสี่ไร่ใช้เงินไปสี่ล้านบาท
แต่ราคาประเมินที่ดินมันแค่ไร่ละสี่หมื่นบาทเองมันต่างกันตั้งสองหลักอะ
และที่สำคัญเขาบอกว่าเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเนี่ยนะมีการแจ้งจับชาวบ้านที่มาประท้วง
ข้อหาบุกรุกและข้อหาอื่นๆไปเป็นร้อยรายแล้วชาวบ้านบางคนนี่ยังติดคุกอยู่เลย
ชาวบ้านที่จะมาจัดงานบวชงานศพงานบุญอะไรก็จัดไม่ได้สักอย่างอะค่ะ
ครับเขาเลยบอกโอ๊ยแล้วจะอยู่กันยังไงล่ะแบบเนี้ยเขาก็เลยประท้วงกัน

ภาพันธ์ปีที่แล้วนะคะก็จะได้ยินเสียงเจ้าอาวาสประกาศผ่านเหมือนเครื่องขยายเสียงบอกว่า
ขอให้โยมออกจากวัดภายในเวลาบ่ายสองโมง

ถ้าไม่ออกอาตมาจะแจ้งความจับข้อหาบุกรุกนะ
ทีมข่าวเราไปคุยกับนายกเทศมนตรีตำบลบังคลาน
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะถ้าให้ย้อนกลับไปจริงอะ ครับ
เรื่องนี้เนี่ยปัญหาของวัดนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี

คือเจ้าอาวาสรูปเก่าเนี่ยถูกร้องเรียนมา ยี่สิบห้า เรื่อง
จนถูกเทรสมาคมตั้งกรรมการสอบสวน
แต่สอบสวนแล้วก็ไม่พบมูลความผิด

แต่โดนปลดในข้อหาไม่สามารถปกครองพระในวัดได้
ทีนี้พอมีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ขึ้นอย่างเป็นทางการในปีที่แล้วเนี่ย
ก็เริ่มมีการแจ้งจับชาวบ้านที่มารวมตัวประท้วง
ชาวบ้านหลายคนก็ถูกดำเนินคดีติดคุกกันไปอะค่ะ ชาวบ้านเนี่ยก็เกิดความไม่พอใจ
ปลดเนี่ยไม่ถูกต้องตามไม่ถูกต้อง หมายความว่า ท่านไม่มีความผิดอะไร นะฮะ ก็ถูกปลดนี้ก็ก็เลยต่อต้านมาตั้งแต่นั้น ก็รักษาการ ก็ ก็ดำเนินคดีกับชาวบ้านนั่นแหละพูดง่ายๆนะที่มาขัดขวางมาอะไรเนี่ย ทีมข่าวเราได้คุยกับชาวบ้านนะคะ
บอกว่าเนี่ยเขาอยู่ที่วัดบังคลานมาตั้งแต่เกิดเลย

เขาเองก็ถูกเจ้าอาวาสฟ้องร้องไปห้าคดี
ห้ามเข้ามาขายของในวัดด้วย
ซึ่งความขัดแย้งเนี้ยมันก็เกิดจากที่ชาวบ้านอะ

ยิ่งคนเก่าคนแก่ในหมู่บ้านอายุเยอะเนี่ย
ถูกแจ้งความจับกันเกือบทุกคนเลย ฟ้องร้องหลายคดีเลยจ้ะ โอ้โห นับ มากมากอะ เดี๋ยว ขึ้นเดี๋ยวขึ้น โดนกันประมาณกี่คน ถึง ร้อยไหม โอ้คนละกี่คดี มันเกิดความขัดแย้งคือว่าฉันไม่เอาเขาไงชาว บ้านไม่เอาเขา จ้ะ ชาวบ้านไม่เอา อืม
เขาก็เขามาโดยที่ไม่บอกกับชาวบ้าน ที่เขามาอยู่นะจ๊ะ
ก็มีปัญหากันยาวยืดมาเลยจ้ะ จ้ะ

ลงพื้นที่ที่วัดไปตรวจสอบมูลนิธิหลวงพ่อเงิน

ที่มีคนอ้างบอกว่าถูกขโมยแล้วก็มีความเสียหายต่างภายในวัด
แล้วก็ไปเจอตู้ขอบริจาคเงินกว่า ยี่สิบ ตู้
ซึ่งตู้ทั้งหมดในกลุ่มวัยวัชกรวัดเป็นผู้ดูแลนะคะ
เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปคุยกับวัยยาวัจกรของวัดบางคลานนะคะ คุณพรค่ะ
เรียกลุงพรแล้วกันนะแกอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
ลุงพรบอกจุดเริ่มต้นจริงมันไม่ใช่แค่ห้าเจ็ดนะย้อนไปปีห้าห้านู่น

คือมันมีเรื่องการสร้างสาราทรงไทย
ซึ่งกลุ่มเจ้าอาวาสชุดเก่ามีการบริหารจัดการที่ผิดพลาด
และมีบัญชีของวัดที่มีการยักยอกเงินไปกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
ซึ่งตัวของลุงพรในฐานะวัยยาวัชกรอะ
มีการนำปัญหาเรื่องการบริหารจัดการทรัพย์สินของอดีตเจ้าอาวาสมาแก้ไขแล้ว
นี่นี่สาราทรงไทยที่ว่าคือสาราหลังนี้แล้วนะคะ
เขาบอกว่าคือพอมันมีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาก็เลยน่าจะทำให้ชาวบ้านไม่พอใจ ในบัญชีของวัดที่มีอยู่มันมีการยักยอกเข้าไปเป็นหลายร้อยล้านเนี่ย มันก็ทำทำให้กลุ่มเก่าเนี่ย เขาพยายามที่จะป้องกันการกระทำของเขา เมื่อเรื่องราวจะถึงตัวเขาเนี่ยเขาก็ย่อมจะปกป้องป้องกันตัวเองเพื่อให้พ้นจาก สิ่งผิดๆเหล่านั้น กลุ่มคนที่เป็นผู้เสียประโยชน์นั่นแหละนำชี้ตัวให้
ทำร้าย ผู้ใกล้ชิดเช่นวัยยาวัจกรกรรมการที่ที่แข่งขันที่ทำงานอยู่
รวมทั้งคนงานที่ขัดขืนก็จะโดนทำร้ายด้วย
กลุ่มเขาชุดดำประมาณสิบคนนี่แหละ
แล้วก็ลงมือทำร้ายด้วยตัวเองด้วย
วัยวัชกรอีกคนนึงคนที่เห็นในคลิปตอนต้น
คุณอำนาจที่ว่าโดน รุมสกรรมรุมกระทืบอยู่ที่ประตูวัดนะคะ ครับ
สภาพนี่ตาข้างซ้ายมีรอยฟกช้ำเลยนะเห็นไหม
ปิดผ้าปิดตาเอาไว้แล้วก็ต้องเย็บหกเข็ม
เขาบอกว่าถูกกลุ่มชาวบ้านบุกมาปิดประตูวัด
พอเขาลงมาเจรจาปุ๊บก็อย่างที่เห็นในคลิปเลย
ทั้งที่เขาเองก็ไม่ได้รู้จักกับกลุ่มคนก่อเหตุเลยแม้แต่นิดเดียว
ผมก็ปฏิบัติงานหน้าที่ตามปกติของวัยยาวัชกร

เราก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไป
คนที่มาทำร้ายเรานี่ ไม่รู้จัก อ๋อไม่รู้จักครับผม

มาก่อนเป็นคนเป็นคนนอกพื้นที่

พร้อมด้วยวัยยาวัชกรนะคะแล้วก็ทนายความ
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบ
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มชาวบ้านที่บุกรุก
แล้วก็ทำร้ายร่างกายคนในวัดดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ